งานเขาดีนะคุณผู้ชม เซตนี้เขาขยันถ่ายรูปเล่นแอปกัน
มีอีกไหมให้ดูเพลินตาขวัญ เออก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรพี่เวย์ไทเทเนียมไงออกมาแล้วจากโรงพยาบาล
หลังจากรักทรงรักษาหายเรียบร้อย ดิฉันไปส่องอินสตาแกรมป่ะเดี๋ยวพาไปส่องอิน
แกรมบ้านนี้กันค่ะบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เขาก็เหงาเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าเก็บกฎนิดนึงชีวิตต้องมีสีสัน Stay safe everyone.

เดี๋ยวก่อนนะคุณค่ะดิฉันไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนเลยค่ะ
มีทั้งสีเขียวสีเหลืองสีชมพูประโคมด้วยหมวกเหลืองเข้าไปด้วย
และที่สำคัญถือดอกกุหลาบสีบานเย็นเข้าไปใหญ่อีก
โอ้โหคุณพ่อค่ะแสบตาจริงเลยนะคะเขาเป็นแฟชั่นนิสต้าไงนะ
ซึ่งช่างภาพเซตนี้ก็ไม่ใช่ใครค่ะก็คุณศรีภรรยานั่นแหละคุณนานา
คุณนานาก็เข้ามาคอมเมนต์นะว่าเออเมียเนี่ยเป็นทุกสิ่งแล้วตอนนี้
หามุมเก่งชมเมียด้วยแล้วก็ก่อนเข้ารายการนะคะ
พี่เวย์เนี่ยเขาปล่อยมาอีกหนึ่งเซตกับชุดแจ็คเก็ตลายใบไม้
ซึ่งกลมกลืนกับต้นไม้ไปเลยรักธรรมชาติแบบนี้นะคะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมสีสันภายในครอบครัวนะคุณผู้ชม
หลายคนหลายบ้านนี้ฉันเห็นไม่ได้ไปทะเลใช่ไหมไม่เป็นไร
หยิบบิกินี่ขึ้นมาถ่ายหน้ากระจกเลยแบบนี้
สร้างสีสันดีเหมือนกันนะคะ แต่นอกจากคุณเวย์เนี่ยเข้าไปส่องไอจีพี่นานาเนี่ย
ก็ไล่ทยอยถ่ายตามมุมบ้านตัวเองเยอะนะ
ห้องนงห้องน้ำแต่บ้านเขาสวยก็ถ่ายกันไปหลากหลายมุมดีตามกดไลค์กันไป
แล้วก็มีคลิปกิจกรรมกับลูกซ้อมเล่นซ้อมเล่นสกีอยากจะไปตะลุยหิมะ

ทิพย์สกีทิพย์ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ